คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะเรื่องสำคัญค่ะ
เรื่องของการฉีดวัคซีนแบบวอคอินเชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้นะคะ
เราสองคนเคยสัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์คุณอนุทินชาญวีรกูล
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
คือถือบัตรประชาชนใบเดียวแล้วก็สามารถเดินเข้าไปฉีดวัคซีนได้เลย
แต่ให้รอความชัดเจนแบบละเอียดอีกทีหนึ่ง
แต่ว่าวันนี้ค่ะในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีผู้สื่อข่าวรายงานว่า
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีบอกว่า

มันไม่น่าจะสะดวกมันอาจจะมีปัญหา
โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพหานครหรือว่าพื้นที่ที่คนเยอะ

แต่อาจจะมีเรื่องของการลงทะเบียนเพิ่มเติม
แต่ละจังหวัดแตกต่างกันออกไปอันนี้เป็นไปได้
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวก็รายงานว่า
คุณอนุทินก็ตอบรับก็บอกว่าก็แล้วแต่ท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการมา
คุณอนุทินบอกแบบนี้นะคะบอกว่าการฉีดวัคซีนนะคะ
เขาก็จะมีการทยอยส่งมอบมาให้กับไทยเนี่ยนะคะ
ยืนยันแบบนี้ก่อนเลยว่าหนึ่งไม่ได้บังคับนะคะ
การฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นเรื่องของความสมัครใจนะคะ
แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มารับการฉีดวัคซีนนะคะ
จองคิวลงทะเบียนก่อนก็จะมีสิทธิ์ก่อนนี่นะคะ
แต่ถ้าคนที่จองแล้วไม่มา หรือมาแต่ไม่ได้ฉีด
เพราะความดันสูงตื่นเต้นหรือไปฉีดที่อื่นแล้ว
แต่ถ้าวันนั้นจุดนั้นไม่มีวัคซีนเหลือ

คนก็ไม่อยากจะเสียเวลาถือบัตรประชาชนไปแล้วก็ไปนั่งรอ
ว่าจะมีวัคซีนเหลือไหมในจุดตรงนั้นในวันนั้นแบบนี้เนี่ยนะคะ
ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่าแล้วแบบนี้ทางสบคกับทางกระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็ไม่อยากจะให้ใครออกมาสัมภาษณ์ประเด็นนี้แล้วด้วย
อยากจะให้ฟังการแถลงจากสบคที่เดียวแบบนี้นะคะ
พูดเรื่องของการฉีดวัคซีน
พลเอกประยุทธ์บอกว่าใช้คำว่าปูพรมฉีดวัคซีนค่ะ

คือนอกจากมีเป้าหมายว่าจะระดมฉีดวัคซีนแบบปูพรม
ให้กับประชาชนในกรุงเทพซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงสูง
และเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของประเทศให้ได้อย่างน้อย ห้า ล้านคน
หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ได้ภายในสองเดือน
คือเดือนมิถุนายนและเดือนกรกฎาคม
ยืนยันว่าทุกคนในประเทศไทยจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนแน่นอน
ว่าการฉีดวัคซีนเป็นวาระแห่งชาติที่ต้องเร่งดำเนินการ
นโยบายของผมคือต้องเดินหน้าปูพรมฉีดวัคซีนเข็มแรกให้เร็ว
และให้ถึงประชาชนจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้
หลังจากได้รับความเห็นของประชาชนจำนวนมาก
เลยตัดสินใจว่าจะไม่รอให้คนวัยใดวัยหนึ่งกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง

ค่อยเปิดให้กลุ่มอื่นได้รับการฉีดวัคซีน
จะปรับแผนการเดินหน้าประเทศค่ะ
เปิดโอกาสให้ทุกคนที่พร้อมฉีดวัคซีน
ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนเข้าถึงวัคซีนได้

เพื่อปกป้องคนที่ทำมาหากิน
คนที่เป็นกำลังหลักในการหาเลี้ยงคนในบ้าน
ให้ออกจากบ้านไปทำงานไปทำมาหาเลี้ยงชีพ

เราจะเอาชนะโควิดได้ด้วยการเดินหน้าไปพร้อมๆกัน

ซึ่งเรื่องของการวางระบบการฉีดวัคซีน

แต่ก็จะเร่งรัดให้ปรับปรุงโดยรวดเร็ว
ใช้คำว่าปูพรมฉีดวัคซีนแทนค่ะ

โดยการเปิดโอกาสให้ทุกคนทุกกลุ่มที่มีความพร้อมในการฉีดวัคซีน

หรือต่ำกว่า หกสิบ หกสิบ ขึ้นไปทำนองนี้นะครับ
เมื่อวัยใดก็แล้วแต่ให้เข้าถึงวัคซีนได้มากน้อย

เพื่อจะปกป้องคนทำมาหากินคนที่เป็นกำลังหลัก
ในการหาเลี้ยงคนในบ้านให้ออกไปจากบ้านไปทำงาน
ทำมาหาเลี้ยงชีพและชีวิตต่อไปนะครับ
อื
คือผมเชื่อว่าช่วงนี้คน อยากฉีดวัคซีน
ปัญหาก็คือว่าการบริหารจัดการอย่างไรให้เวลาเขาไปฉีดแล้ว
เขาได้รับวัคซีนสำหรับถ้าจะไปฉีดก็อย่างที่นายกบอกว่า
เพราะวัคซีนของเรามันจะทยอยมาทยอยมา
ใช่อย่างผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ออกมาบอกว่า
อาจจะมีเรื่องของการลงทะเบียนที่แยกต่างหาก

เพื่อจะได้ชัดเจนว่ายังไงซะคุณ
คุณมีวัคซีนที่ไปถึงแล้วจะได้ฉีดใช่ไหมฮะ
ท่านผู้ชมครับเรื่องของวัคซีนเนี่ย
ที่ผ่านมาอาจจะมีคนกังวลว่าเออตกลงแล้ว
เราจะฉีดหรือจะไม่ฉีดหรือถ้าอยากจะฉีด
จะปลอดภัยไหมอะไรยังไงค่ะวันนี้มีการพูดถึงกันเยอะเกี่ยวกับประเด็นนี้นะฮะ
หลังจากที่นางเอกสาวชื่อดังชมพู่นะฮะได้ออกมาโพสต์นี่คุณชมพู่
คุณชมพู่อรยา ใช่ค่ะหลังจากโพสต์ภาพคุณชมพู่ก็รีวิวค่ะ ใช่นะ
เอาบอกก่อนว่าเธอไปฉีดเนี่ยไม่ได้มีโคต้าพิเศษอะไร
เพราะเธอทิ้งท้ายเอาไว้นะครับคือบ้านอยู่ในพื้นที่กลุ่มเสี่ยง
แล้วก็มารีวิวบอกว่าสวัสดีค่ะรีวิวการฉีดวัคซีนซีโนแวคค่ะ คือเนื้อหาก็ยาวทีเดียวล่ะแต่ว่าเขียนเอาไว้แบบอธิบายได้ละเอียดดีมากนะฮะ
ท่านผู้ชมลองลองหาเวลาเข้าไปอ่านในไอจีของคุณชมพู่ก็ได้
สรุปเนี่ยเธอบอกว่าส่วนตัวตัดสินใจแน่วแน่ที่จะรับวัคซีน
เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดตอนนี้มันหนักหน่วง
ที่สำคัญที่สุดมีแพลนจะตั้งคันแต่มองไม่เห็นเลยว่าสถานการณ์นี้จะยืดเยอะไปอีกเท่าไหร่
ก็เลยอยากให้ตัวเองมีภูมิคุ้มกันให้มากที่สุด ก็เริ่มศึกษาหาข้อมูลถึงตัวเลือกต่างๆที่มี
คิดว่าถ้ามีโอกาสก็คงจะเลือกยี่ห้อที่มีชื่อติดหูเรา
แต่ก็พยายามหาความรู้ก่อนเท่าที่จะหาได้เกี่ยวกับวัคซีนแต่ละยี่ห้อเอามาประกอบการตัดสินใจ
ว่าเออตกลงแล้วจะมีให้ฉีดหรือเปล่าในยี่ห้อที่เราอยากมี
ข้อดีข้อเสียประสิทธิภาพอะไรยังไงสุดท้ายเนี่ย
นางเอกสาวชื่อดังคุณชมพู่เนี่ยนะฮะ
บอกว่าใช้เกณฑ์ประกอบการตัดสินใจสามเรื่อง
ก็คือเรื่องของประสิทธิภาพของวัคซีน
สองผลข้างเคียงแล้วก็สามเทคโนโลยีที่ใช้ผลิตวัคซีน
เรื่องของประสิทธิภาพนะครับเธอบอกว่า
คือเธอเนี่ยเห็นว่าเอาละตัวเลขที่แชร์กันเนี่ย
ค่าประสิทธิภาพการสร้างภูมิคุ้มกันเนี่ยอย่างไฟเซอร์เนี่ยสูงสุด
แต่สรุปรวมแล้ววัคซีนแต่ละยี่ห้อ ก็จะเก็บข้อมูลของตัวเองต่างสถานที่ต่างเวลา
ในระยะเวลาของการระบาดที่ไม่เท่ากันดังนั้นคงจะเอามาเปรียบเทียบว่าอันไหน
มากน้อยกว่ากัน มีภูมิคุ้มกันมากกว่ากันอาจจะไม่ได้โดยตรงนะฮะ
เธอบอกเอาก็ที่แน่ก็คือก็คงเหมือนที่คุณหมอบอกอะ
ว่าวัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่ฉีดได้เร็วที่สุด
ทีนี้ก็มาถึงเรื่องของผลข้างเคียง
เธอบอกว่าเท่าที่เห็นข้อมูลในต่างประเทศ
วัคซีนยี่ห้อไหนโอกาสการแพ้วัคซีนหรืออาการไม่พึงประสงค์ต่าง

แต่อัตราส่วนมันน้อย น่าจะเป็นเรื่องของการตอบสนองของแต่ละคนที่แตกต่างกันไป
สภาพร่างกายโรคประจำตัวปัจจัยอื่นที่เราคงไม่สามารถรู้ได้ว่าในตัวเราเนี่ย
จะมีผลข้างเคียงมากน้อยแบบไหนอะไรยังไง
มันคงจะยากมากไม่เหมือนกับติดโควิดแล้วเสียชีวิตสุดท้าย
นะครับเธอก็มาตัดสินใจที่เรื่องของเทคโนโลยีที่ใช้ผลิต

ของวัคซีนชนิดสารพันธุกรรมนะฮะ แอสตราเซเนกาเป็นวัคซีนที่ใช้
ไวรัสเป็นพาหนะอ่าเป็นพาหะใช้ไวรัสเป็นพาหะ และซีโนแวค คือการฉีดเชื้อที่ตายแล้วเป็น
เทคโนโลยีที่มีมานานแล้ว ส่วนตัวเลยรู้สึกสบายใจที่สุดกับ
การฉีดเชื้อตายนะ ซึ่งก็เลยตัดสินใจไปฉีดซีโนแวค นี่นะฮะ ค่ะ
ก็เป็นภาพอย่างที่ท่านเห็นนะครับท่านผู้ชมครับเธอบอก
ว่าเธอก็ไปฉีดมาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันอาทิตย์ที่
พฤษภาคม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับเอฟเฟคต่างหรือว่าผลข้าง
เคียงต่าง บ้านอยู่เขตปฐุมวันนะฮะเธอบอกว่าตอนที่ไป
ฉีดเนี่ยทราบจากเพื่อนบ้านว่ามีเจ้าหน้าที่มาตั้งโต๊ะฉีด
วัคซีนที่วัดมหาทัยซอยร่วมฤดีเนื่องจากโซนแถวบ้านเป็น
พื้นที่เสี่ยงก็เลยไม่ลังเลที่ไปฉีด
นี่ก็แล้วเธอก็เอามารีวิว

ใช่ค่ะเข้าใจว่าคนก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน
แต่คุณชมพู่เวลาให้ข้อมูลที่คุณชมพู่รีวิวเห็นไหมคะ

คหสตคือความเห็นส่วนตัว
ถูกต้องเธอบอกเธอย้ำตลอดว่าเป็นความเห็นส่วนตัว
แล้วเธอก็บอกว่าก็คุณจะตัดสินใจอย่างไร

แล้วคุณชมพู่ก็ขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์

คือในมุมหนึ่งคนก็มองว่าโอ้โห
แล้วก็เห็นภาพความแตกต่างของวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ในแต่ละยี่ห้อ
ว่ามันมีประเด็นแตกต่างกันยังไงก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณว่าคุณจะไปฉีดหรือไม่ฉีด

แต่บางมุมเขาก็ยังยืนยัน ในข้อมูลที่ว่าแม่ คือเราควรจะเลือกได้แล้วควรจะได้ชนิดที่มันดีกว่านี้หรือเปล่า
ก็มีสองมุมจริงนะคะก็มีมุมที่ชื่นชมคุณชมพู่ที่ออกมารีวิวแล้วก็ออกมาพูดความจริงว่าไปฉีดมาแล้ว
ครับเป็นยังไงบ้างแต่อีกมุมนึงค่ะคนก็ไปแสดงความคิดเห็นในลักษณะที่บอกว่า
ทำไมคุณชมพู่ไม่ออกมารณรงค์ในแง่ที่ว่ารัฐบาลควรจะนำวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า
เข้ามาหลากหลายยี่ห้อเพื่อให้ประชาชนคนไทยได้มีโอกาสเลือก
ได้มีโอกาสตัดสินใจว่าอยากจะฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ยี่ห้อไหน

เรื่องของประสิทธิภาพว่าอาจจะไม่ได้ประสิทธิภาพดีขนาดนั้น
แล้วก็บอกว่าเอ๊ะเหมือนกับว่ารัฐบาลนำวัคซีนเข้ามา
เราจะมีสิทธิ์เลือกได้ยังไงแล้วมันมีอยู่ประโยคนึงอะค่ะ
ที่มีคนไปแสดงความคิดเห็นเยอะก็คือประโยคที่คุณชมพู่
โพสต์เอาไว้ในการรีวิวนะคะบอกว่า
วัคซีนที่ดีที่สุดก็คือวัคซีนที่ได้ฉีดเร็วที่สุดเนี่ยค่ะ
ประเด็นนี้หลายคนไปแสดงความคิดเห็นว่ามันไม่ใช่นะ
จะพูดประโยคแบบนี้มันไม่น่าจะได้มันไม่น่าจะถูกต้องนะคะ
แต่ก็ต้องบอกว่าสองความคิดเห็นจริง
ก็หลากหลายมุมมองที่แสดงความคิดเห็นเข้าไปผ่านในโลกโซเชียล
แล้วก็ไปคอมเมนต์ในอินสตราแกรมของคุณชมพู่อะค่ะ
คุณชมพู่บอกว่าก็เป็นไปตามที่คุณหมอบอกนะ
เธอไม่ได้พูดเองที่ว่าวัคซีนที่ดีที่สุดก็คือที่ฉีดได้เร็วที่สุดนั่นแหละ
นี่นะฮะ บางคนนี่ถึงขั้นไปบอกว่าโอ้โหอย่างนี้เนี่ย
ดารงดาราหรือว่าใครหลายคนออกมาพูดลักษณะแบบนี้
เหมือนกับไปรับงานรีวิวช่วยรัฐบาลหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างนั้นก็ยังมี
ออกไปรับได้รับค่าจ้างให้มารีวิวเรื่องของวัคซีนซีโนแวคหรือเปล่า
ที่สนับสนุนก็มีนะบอกโอ้อย่างนี้ให้ข้อมูลดีอย่างนี้ก็มีนะครับท่านผู้ชมครับ
ทุกผู้ชมครับมีคุณบีน้ำทิพย์นี่ก็เคยโพสต์ ค่ะ

บอกว่าวัคซีนเร็วที่สุดส่วนตัวบีเลือกซีโนแวคค่ะ
ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์พยาบาลทุกคนด้วยนี่นะฮะ ค่ะ
ดาราหลายคนวันนี้ก็ได้โพสต์เรื่องของการไปรับวัคซีนโควิดสิบเก้ากันมาไป
ฉีดกันมา เมื่อสักครู่นี้เข้าไปดูไอจีของคุณบีน้ำทิพย์ก็โพสต์ภาพฉีดวัคซีนเลย
อันนี้คุณหนิงปณิตา นี่นี่นะฮะดาราชื่อดังอีกท่านหนึ่งนะครับ
วันนี้ก็โพสต์ภาพคู่กับนางเอกของทางช่องเจ็ดสีวิกหมอชิต มุกดา
นารินรักนะฮะบอกว่าไปฉีดวัคซีนตามนัด
หลังลงทะเบียนในระบบของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ นางเอกซุปเปอร์สตาร์คุณอ้ำพัชราภา
ก็เช็คอิน ที่โรงพยาบาลจุลาพรเช่นกันนี่นะฮะ
แต่ยังไม่แน่ใจว่าวันนี้ไปไปฉีดหรือว่าไปอะไรยังไงนะฮะ
รู้แต่ว่าเช็คอินนะครับ คือช่วงเนี้ยผมว่า
คนไทยเริ่มรับรู้รับทราบแล้วก็หาความรู้
เพื่อสร้างความเข้าใจเรื่องการไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
หลายคนอยากฉีดแล้วล่ะตอนนี้อะ ใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่าการบริหารจัดการให้เขาสามารถได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า โดยเร็วที่สุด
สะดวกที่สุดเนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบไหนอะไรยังไง
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าการฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า
ไม่ใช่เรื่องของการบังคับเพราะว่าไม่ใช่ภาคบังคับ
ขึ้นอยู่กับความสมัครใจแต่ก็มีการรณรงค์จากคุณหมอทุกท่านเลย
บอกว่าการฉีดวัคซีนเป็นเรื่องที่ควรจะทำในการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่
แต่คุณผู้ชมจะคิดเห็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับหลากหลายความคิดเห็นจริง
อันนี้เคารพทุกความคิดเห็นทุกการตัดสินใจ
ส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะส่ง